ไปร่วมแสดงความยินดีกับรายการรถปลดทุกข์ของทางไทยรัฐทีวีครับ
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
เสด็จประธานรางวัลประชาบดี
เชิดชูเกียรติต้นแบบแห่งการให้และแบ่งปัน
เพื่อที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากครับ
เสด็จไปประธานรางวัลประชาบดี
แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น
แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก
และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน ห้าสิบเจ็ด รางวัลประกอบไปด้วย สี่ ประเภท
คือประเภทบุคคลที่ทำคุณประโยชน์
แก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
ประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์
ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
และประเภทบุคคลที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
ที่ทำคุณประโยชน์และดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีครับ
โดยมีพลเอกอนันตพรกาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กราบทูลรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน
พร้อมคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ
ณห้องประชุมชั้นสองกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สะพานขาวกรุงเทพมหานคร
สำหรับรางวัลประชาบดีในปีนี้
รายการรถปลดทุกข์ช่องไทยรัฐทีวี
ได้รับรางวัลประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
แก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากเป็นปีที่สามติดต่อกัน
โดยมีนายสืบสกุลพันธ์ดีพิธีกรรายการรถปลดทุกข์
และผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนรับรางวัลในครั้งนี้ครับ
พระเจ้าวรงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามา
โดยเฉพาะเรื่องของสังคมแล้วก็เรื่องของวัยรุ่นนะครับ
ปัจจุบันมีวัยรุ่นที่เป็นอนาคตของชาติ
ท่านก็ทรงตรัสแบบนี้เลยว่า

ดังนั้นจึงทรงมีความเป็นห่วงอย่างยิ่ง
แล้วก็ฝากสื่อในการนำเสนอ
ควรจะให้เขาได้กลับมาอยู่ในสังคม
ได้มีโอกาสในสังคมเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ
ครับนี่ฮะคุณบุ๊คคุณสืบสกุลนะ

รายการนี้ก็จะมีคุณอริยาอีกคนหนึ่ง
พิธีกรหญิงที่ดำเนินรายการร่วมกันนะครับ
สำหรับรางวัลประชาบดีถือเป็นรางวัล

ในการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
โดยมีการมอบรางวัลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบ รางวัลแล้วนะครับ
ก็ยินดีกับรายการรถปลดทุกข์ของเรา
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอด
รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอ
เรื่องของความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
คนที่เดือดร้อนก็จะมีการร้องเข้ามาทางเพจของเราบ้าง
ทีมข่าวเราก็จะลงไปสำรวจว่าความเป็นอยู่เป็นอย่างไร
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปช่วยเหลือต่อไป